เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ชายสองคนเขา ทำไมอะ
กัน ผู้ชายสองคนนะ เดี๋ยวนะ

ฟังไม่ผิดฟังไม่ผิดแล้วอีกฝั่งหนึ่งดันไปมีคนอื่นทีนี้พอโดนจับได้
ปกติถ้าเกิดคนที่โดนจับได้ต้องซีดถูกป่ะพี่เบิร์ตจะต้องแบบเฮ้ยฉันโดนแฟนจับได
กลับมาตีอีกฝ่ายนึงด้วยแล้วก็บอกว่าใครก็เคยมีชู้ เอา ทำพี่เขาดิจะมีชูไหมไม่ มึง แล้วไม่ยอมรับความผิด มาตีกูอีกต่างหาก พี่ก็มีชูเหมือนกันใช่ก็เคยมีชูอะ มึงมีมึงต้องขอโทษมึงต้องจบเรื่อง กูโทษหรอก แต่มึงมาตีกูทำไม กูทำผิดไหม ใครก็เคยมีชูเหมือนกันเว้ย พี่เบิร์ต จริงเหรอ ครับ
มีชู้เหมือนกัน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่หรอกแต่อย่างนี้ก่อนจะไปเนื้อข่าว

มันมีบางคนก็เงียบขอโทษ
แต่บางคนบอกทำเป็นโมโหซะเลย
ทำเป็นโมโหซะเลย แอคโวยวายแอคเล่นใหญ่นะ

ดูสิที่พี่บุ๊คบอกว่าไม่มองหน้าเพราะอะไรรู้ป่

แฟนเขาอะคือคนเสื้อส้มที่อยู่ข้างหลัง อ๋อ
ที่อยู่เสื้อส้มหลังยืน

แล้วเสื้อฟ้านี่แหละคือคนที่ไปมีอีกคนนึง
แหมแล้วพอเสื้อส้มจับได้

คุณผู้ชมเอางี้เสื้อสีฟ้าเนี่ย

ชื่อว่าคุณนาเราเรียกอย่างนี้ละกัน
โอ้ยดูไม่พอใจขนาดอยู่ท้ายกระบะตำรวจอะ

จับได้ว่าแฟนนุ่มเสื้อฟ้าคนนี้

แต่ปรากฏว่าในทาเสื้อฟ้า

คิดดูสิต่อยตีจนปากเจออะ
หน้าบวมแล้วมีดาบหัวตัดนะ

โอ้โหหนักเลยหนักเลย

น้ำใหม่เอี่ยมเลยอะ ใช่ไม่ใช่ไม้บรรทัดโอ้โห
พี่บุ๊คกี่กี่กี่เล่มอะ ใช่ โอ้โห โอ้ดาบซามูไรอีกหลาย เล่มนะเนี่ย
พี่พกดาบไว้ทำไมเยอะแยะขนาดนี้ น่ากลัวมากคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงถนนสุขุมวิทย์ที่จันทบุรี
ริมร้านข้าวแกงเลยค่ะพอตำรวจมาถึงนะ
คือเจอในทาเนี่ยคนนี้คนนี้โวยวายอยู่เสียงดังเลย
แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรผมยอมติดคุก
ลองลองฟังจังหวะนี้เขาหน่อยที่เขาร้องไห้เนี่ยค่ะ
เรื่องอะไรอะดมเรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรเรื่องอะไร ผมยอมติดคุกครับ
หนุ่มมีปัญหาอะไรอะหนุ่ม ผมยอมติดคุกครับผมไม่เป็นไรพี่เลย
ไม่เราเขาทำอะไรเราอะเราปากแตกเนี่ยเราเป็นอะไร
ผมยอมติด ผมไม่จะ เราไปเรียกเขาอะไรไปหมดเลยครับ เราเราชกเขาหรือเขาชกเราเนี่ย

ครับ นี่ผมไว้เมียผมครับมันไปเลยครับ ผมยอมติดคุก อ่าอ่าอ่า อ๋อ
เนี่ย พูดอยู่ประโยคเดียวเลยพี่บุ๊ค โอ้ ยกมือไหว้ด้วย
ใช่ แล้วที่เห็นสำเนียงพูดไม่ค่อยชัดเนี่ยลืมบอกไปเป็นชาวกัมพูชาทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชม
สำเนียงก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยทีนี้พอฟังฝั่งผู้ชายไปแล้วใช่ไหม
ฝั่งอีกคนนึงบ้างคุณนาเสื้อสีส้มเนี่ยเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดเลยนะ
บอกว่านายทาเนี่ยแอบไปคบซ้อนกับเพื่อนร่วมงาน
ทั้งที่ใช้ชีวิตอยู่กินกับฉันเธอยังไปคบกับเขาอีก
แต่แหมแทนที่ฝั่งในทาเสื้อฟ้าจะสำนึกผิดดันมาทำร้ายดันมาต่อยที่ห้องพัก
ใครจะอยู่ด้วยโดนตีขนาดนี้ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
ฝั่งผู้ชายน่ะเสื้อฟ้าก็ขนขับกระบะนะของนายจ้าง
ตามมาทำร้ายถึงคิวรถรัวหมัดใส่โอ้โหหน้าบวมปากเจอนั่นน่ะ
แหมเอาดาบหัวตัดมาไล่ฟันอีกค่ะ
แล้วทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกไง
นี่เปิดแผลให้ดูด้วยนะพี่บุ๊คพี่เบิร์ดดูสิ
เป็นรอยแบบเฉียวตรงต้นแขนแบบนี้ค่ะ
แล้วยังไปวิ่งคว้าแบบดาบหัวตัดวิ่งเข้ามาในร้าน
อีกกระโดดขึ้นโต๊ะอีกเห็นอาวุธเยอะขนาดนี้นี่

แล้วก็คุมตัวในทาคนนี้ไปโรงพักแล้วก็ยึดอาวุธต่างไว้
ต้องไปสอบปากคำที่สพขลุงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะ

ความรักสวยงามทั้งนั้นอย่าเกิดความรุนแรงกันเลยนะฮะ